พอพูดถึงงานบุญวัยรุ่นเวทีดนตรีคอนเสิร์ตมันต้องเกิดตีกัน

ใช่ค่ะและคราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยไหมว่าตอนที่เขาตีกันเขาตีกันยังไงค่ะ

ถ่ายจากหลังเวทีใช่ไหมเนี่ย
น้องแดนเซอร์บอกไม่ต้องไม่ต้องเต้นกันแล้ว
คือเขียนคิ้วไปข้างนึงเลิกเขียนเลย

อีกข้างหนึ่งไม่ต้องเขียนคิ้วไม่ต้องทาปากไม่ต้องติดขนตาอะไรแล้ว
มีงานบุญงานประเพณีที่ไหนก็จะต้องมีเขาใช้แบบนี้เลยนะ
ขยะมารวมตัวกัน เออตีกันเขาจ้างมาม่วนกัน โอ้
ประเทศบึงกาฬเออบอกแบบนี้งานแข่งเรืออบตโป่งเปือย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือเขาจัดงานแข่งเรืออยู่ของอบตโป่งเปือยค่ะ
จัดวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยาที่ผ่านมา คือนอกจากเขามีการแข่งเรือแล้วเนี่ย
เขาก็จะมีการแสดงไงมีเวทีหมอลำมาด้วย
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าเวทีหมอลำเลย
ทีมงานต้องทำยังไงล่ะอุ้มน้องๆแดนเซอร์จากเวทีลงมา
เพราะว่ากลัวสิเดี๋ยวจะโดนลูกหลงจะโดนปลาขวดปลาแก้วอะไร
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้บานปลายนะหลังจากที่วัยรุ่นเขาคือใส่กัน
แล้วก็มีอปพรหรือว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ย
เขาก็ช่วยกันแหละต้องปรามต้องห้าม
แล้วทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปนะคะ